ช่วงแรกก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามข่าวนี้กันหน่อย
เพราะเชื่อว่าหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอีกหลายจังหวัด
ไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดจะมีผลกระทบด้วยหรือเปล่า

ใช่มันเป็นน้ำที่เราใช้ดื่มใช้กินกันทุกวันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหลายคนเริ่มสัมผัสได้เวลาดื่มน้ำ

ไม่ว่าจะผ่านเครื่องกรองหรือเปล่าเนี่ยนะคะจะรู้สึกถึงความกร่อย
หรือความเค็มนิดนึงของน้ำ
ซึ่งมันก็เกิดจากช่วงฤดูแรงที่ฝนมันน้อยเนี่ยแหละค่ะ
มันไม่มีน้ำจืดจากเขื่อนที่ไหลลงมา
ก็เลยทำให้มีน้ำเข็มน้ำทะเลหนุนเข้ามา
น้ำปลาปลาก็เลยมีความเค็มอยู่ด้วย
และเขาก็คาดว่าตั้งแต่แรงนี้จนถึงหน้าฝน

คนกรุงเทพและปริมณฑลในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
จะยังต้องประสบกับปัญหาน้ำปลาปลาเค็มแบบนี้
ภาครัฐเขาก็เลยออกมาแนะนำบอกว่าหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำปลาปลา
โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ป่วยหรือบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ซึ่งนายปริญญายมัสมิตรผู้ว่าการการประปานครหลวงหรือกปน.
บอกว่าภาวะภัยแรงหรือน้ำในเขื่อนมีน้อย
ก็เลยไม่เพียงพอที่จะปล่อยมาผลักดันน้ำเข็มในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ประกอบกับน้ำทะเลก็หนุนสูงความรุนแรงสูงสุดในรอบห้าสิบปี
ทำให้ยังมีความเค็มผ่านเข้ามาในระบบการผลิตน้ำนะคะ

ไม่สามารถกำจัดความเค็มออกจากน้ำดิบได้
ก็เลยเนี่ยแหละทำให้น้ำปลาปลารสชาติแปลกนะคะ
ความเค็มในรูปของคอรายเนี่ย
เขาบอกว่าบางช่วงเวลาเกินสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อลิตร
หรือโซเดียมเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ
ซึ่งมีปริมาณสูงกว่าคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก
ที่มีผลต่อความน่าดื่มและการยอมรับของผู้บริโภค
แต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพนะคะ
โดยผู้ที่มีสุขภาพปกติสามารถบริโภคน้ำปลาปลาได้ตามปกติค่ะ
แต่ต้องระวังไปที่กลุ่มเสี่ยงนะคะคือคนที่เป็นโรคไตโรคหัวใจ
โรคความดันสูงโรคเบาหวานโรคทางสมอง
ผู้สูงอายุและเด็กเล็กหลีกเลี่ยงการบริโภคไปก่อน
แล้วสถานการณ์นี้ต้องรอไปจนถึงหน้าฝนนะคะ

กปนเขาเลยจะจัดให้บริการน้ำปลาปลาดื่มฟรี
เป็นน้ำปลาปลาจากโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ที่รับน้ำมาจากเขื่อนแม่กลอง
และไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำเค็มนะคะ
ประชาชนไปรับได้ค่ะนำภาชนะไปรับน้ำปลาปลาดื่มได้
ที่สำนักงานประปาสาขาใกล้บ้านทั้ง สิบแปด สาขา
ตั้งแต่จันนี้เป็นต้นไปนะคะ หก มกราคม
แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลคุณภาพน้ำประปาออนไลน์ด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะ
ทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยนะคะ
ประชาชนที่ต้องบริโภคน้ำประปาที่มีรสชาติผิดปกติ และก็มีความเสี่ยงต่อสุขภาพ
ก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขแล้ว
ส่วนแพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยค่ะ
บอกว่าถ้าทางโภชนาการและการแพทย์ก็แนะนำว่า
คือคนเราเนี่ยรับโซเดียมเข้าสู่ร่างกายได้ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
เค็มจากน้ำปลาปลาเนี่ยอาจจะเพิ่มโซเดียมเข้าสู่ร่างกายต่อวัน
แต่ว่าปริมาณก็คือเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
แต่จะส่งผลต่อกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ

แต่กลุ่มผู้ป่วยโรคไตที่ไปรับบริการฟอกไตที่โรงพยาบาลอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ

ส่วนคนทั่วไปการดื่มน้ำกร่อยก็จะได้รับโซเดียมเพิ่มจากปกติ
เพราะฉะนั้นวิธีที่จะพอช่วยได้ก็คือ
เวลาเอาน้ำไปปรุงอาหารแบบนี้นะคะ
ก็ลดสารปรุงแต่งความเค็มพวกน้ำปลาซอสซีอิ๊วต่างๆลงนะคะ
ใช่ค่ะนี่เรื่องสำคัญนะอย่าคิดว่าไม่เป็นไร

มันมีผลต่อสุขภาพร่างกายจริงนะคะ